อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่คนก่อเหตุบอกว่าทำไปเพราะว่ารัก
ค่ะถ้าคุณผู้ชมจำได้เรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้ว
วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีสิบโทคนหนึ่งเนี่ยนะคะก็ตามไปง้อภรรยาที่ออกจากบ้านมา
เนี่ยตามไปง้อที่ร้านขายของชำแล้วภรรยา
ไม่ยอมกลับมาด้วยเขาก็เลยจิกหัว

ลากฉุดกระชากลากถูขึ้นรถด้วยความรัก แล้วก็ยิงใส่แขนของภรรยา ด้วยความรัก หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะเขาก็หนีไป ครับ นี่คือรักนะฮะอืม
แต่ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้

คนก่อเหตุนี่แหละค่ะก็มอบตัวแล้ว
ที่กองกำกับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี

มันเป็นไปเพราะว่าความรักจริง
คือภรรยาเนี่ยหนีออกจากบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ที่อีกหมู่บ้านนึง
ตัวเขาก็เลยไปตามง้อขอให้กลับมา

ก็เลยเริ่มจากง้อเริ่มเป็นยื้อยุดฉุดกระชากัน
แล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่จิกหัวลากออกมาจากร้านขายของชำ
โยนเข้าไปในรถแล้วก็

เขาบอกว่าปืนมันลั่น

เกิดเหตุเพราะผมจะไปตามเมียกับลูกกลับบ้านแค่นั้นเอง

ก็อยากขอโทษพ่อตาแม่ยายด้วยครับ

ปืนมันลั่นเพราะผมจะมันเกี่ยวกับหูกางเกงครับ

ไม่ได้ตั้งใจไม่มีเจตนาที่จะยิงอะไรขนาดนั้น

ก็ขอโอกาสให้ผมด้วยครับ แล้วก่อนหน้านั้นที่ว่ามีข่าวเรา
ไปทำร้ายผู้บังคับบัญชา จริงฮะ ไม่จริงครับไม่จริงครับ ไม่จริงครับ
คือก็คิดนะว่าถ้าปืนมันลั่นเพราะมันไปเกี่ยวกับหูกางเกงจริง

พาส่งโรงพยาบาลก่อนหนีดีไหมอะ เออ นั่นสิครับ

แล้วเอาปืนไปโยนทิ้งกลางสะพานบ้านโคกอูทอง

แล้วก็หนีขึ้นไปหลบซ่อนตัวที่เขาน้อย

แต่สุดท้ายไม่ไหวค่ะถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่
ก็เลยต้องมามอบตัวในที่สุด

สว่างบำเพ็ญธรรมสถานจุดประจันตคามเนี่ย
นำชุดประดาน้ำลงไปช่วยค้นหาด้วย

ส่วนช่วงค่ำค่ะนางปนัดดา
ใจภักดีแม่ของสิบโทพานุวัฒน์เนี่ยก็เข้าพบกับตำรวจและยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวลูกชาย เจ้าหน้าที่ก็อนุญาต
จะคุมตัวสิบโทพานุวัฒน์ไปจำลองเหตุการณ์ที่ร้านขายของชำจุดเกิดเหตุ เพื่อจะได้พิสูจน์
วิถีกระสุนแล้วก็หาความเป็นไปได้

จะให้โอกาสไหมเห็นภาพที่จิกหัวเขาขนาดนั้น

คือชั่ววูบก็ยังพอเข้าใจได้แต่ว่า

จะมาบอกว่านี่คือการกระทำที่เกิดจากความรักอะเนาะ